ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับ

ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนั้นมีหน้าที่
อย่างแรกคือสร้างความเข้าใจเพื่อ
แสวงความร่วมมือจากประชาชนนะครับ
ส่วนที่สองเป็นการกำกับการปฏิบัติงาน
ตามข้อกำหนดหรือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ประเด็นคำถามเรื่องเหล้านั้นผมขอเรียนนะครับว่า
ห่วงที่ผ่านมานั้น เนื่องจากเป็นเรามองว่าเหล้านั้นเป็น
ปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่ความเสี่ยงนะครับ
ในการที่จะ เกิดโรคนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นได้มีมาตรการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
ได้ออกเป็นข้อกำหนดการปฏิบัติว่า
ให้มีผลถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ
ที่ไม่ให้มีการ จำหน่ายนะครับ

การสั่งการใดที่ดำเนินการถึงสามสิบเมษายนนั้น
ให้มีผลต่อไปจนจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง

ทางกระทรวงมหาดไทยเองก็จะดำเนินการตามข้อสั่งการที่เพิ่งออกมานี้ครับ
ครับผม โอเคไหมครับนะครับ ครับผม
สรุป ว่า ขายหรือไม่ขาย อะผู้สื่อข่าวถามเพิ่มเติม คือ คือ กับ
งั้นผมบอกอีกทีนะครับว่า ยืดออกไปการยืดของมาตรการข้อกำหนดต่างๆนะครับ
ที่ออกมาเนี้ยให้ยืดเวลาออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านปลัด meaning หรือให้ความหมายก็คือว่ายังไม่ต้องขาย
ทำอย่างไรมาทำอย่างนั้นต่อไปนะครับจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ณตอนนี้ไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเรื่องของการขายสุรายังไม่เกิดขึ้นณตอนนี้ครับครับ